คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการนะคะ

พ่อรองเขามูลคดีค่ะหลังจากที่คว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะ
สาขาดาราสนับสนุนชายดีเด่นค่ะ
คือในงานเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมคะ
พ่อรองเนี่ยเส้นเอ็นหัวไหล่ขวาฉีกขาดค่ะ